ถ้าเกิดว่าดูนะครับคุณผู้ชมเรียบคลอง๓

เมื่อวานนี้ไฮไลท์คืออยู่บริเวณประตูสี่
ชุลมุนชุลเกกันอยู่มีการปาก้อนหิน

ดูบรรยากาศที่รอบวัดพระธรรมกายนะคะ

แต่ว่าไปดูย้อนไปดูสักนิดนึง

มีการเพิ่มกำลังเข้มงวดมากขึ้นในทุกจุดตรวจจุดสกัด
โดยเฉพาะถนนเรียบคลองสามนั่นแหละหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ฝั่งวัดพระธรรมกายที่จะผ่านไปประตูสี่และประตูหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนไม่อนุญาตเลยนะคะ
ตอนนี้รถทุกชนิดและประชาชนที่จะเข้าออกตั้งแต่หกโมงเย็น
โดยจะเปิดให้ประชาชนสัญจรได้หลังหกโมงเช้า
เปิดหลังหกโมงเช้าเพราะว่ามีหลายคนต้องไปเรียนหนังสือ
ต้องไปทำงานแต่หลังหกโมงเย็นแล้วเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วนะ

เป็นคำสั่งเพิ่มความเข้มงวดป้องกันมือที่

เนื่องจากว่าบ่ายเมื่อวานนี้ ก็มีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
รถตรวจการทหารถูกผู้ไม่หวังดีคว่างก้อนหินใส่กระจกรถ
ขณะที่กำลังขับลาดตระเวนดูแลพื้นที่ประตูสี่อยู่บริเวณนั้น
ซึ่งด้านบนเนี่ยเป็นสะพานข้ามคลองเข้าวัดพระธรรมกาย

จนเป็นเหตุให้มีการกระทบกระทั่งกับมวลชนในวัด
เพราะว่าทหารนำกำลังเพื่อจะหาบุคคล
ที่ยิงหรือว่าปลาวัตถุใส่กระจกหน้ารถ
คือด้วยความแรงแล้วก็อัดเข้าไปคือกระจกร้าวเลย

บริเวณนั้นเป็นจุดต้องสงสัยนะครับ

ทางวัดก็มีการขึงแลนปิดบัง

ครั้งแรกคุยกันได้ตกลงกันได้
แต่ต่อมาทางวัดเห็นว่าทหารมาเยอะ
จึงไม่ยอมก็พยายามที่จะบุกฝ่าแนวลูกศิษย์หลายครั้ง
ใช่ค่ะเนื่องจากการเข้าไปของเจ้าหน้าที่
นั้นไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพ
เหตุการณ์ที่มีการเผชิญหน้ากันในช่วงแรก
จึงมาจากคลิปที่ถ่ายโดยสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
คลิปนี้ย้ำว่าถ่ายโดยลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกาย

ปะทะกันเกิดขึ้นนะคะมีการปะทะเกิดขึ้นนะคะ ของกลุ่มทหารนะคะ ห้าม ห้ามขึ้น ไป ดันไป
พอพอพอพอ

ย้ำว่าเป็น ภาพเป็นคลิปที่ได้จากลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพแต่อย่างใดนะคะโดยทหารเองพยายามจะบุกถึงสองครั้งนะคะแต่ว่าก็ไม่สำเร็จค่ะก็เลยถอยไปทั้งแนวเลยนะคะไปตั้งแนวซึ่งห่างออกไปครับ ครับจากแนวของพระสงฆ์แล้วก็มีการเจร

ดีเอสไอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าสำนักพุทธเจ้าคณะจังหวัดและตัวแทนจากวัดพระธรรมกายเป็นการตกลงให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นพื้นที่อีกครั้งแต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นโซนไหนโซนใดคาดว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่โซนดีและหนึ่งในนั้นก็คืออาคารบุญรักษาที่ก
งสัยอยู่ว่าทำไมต้องคุมเข้มขนาดนี้ อืม ติดตามกันนะคะในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนี้คือยังเป็นกระแสข่าวอยู่นะ สำหรับกระแสที่เกี่ยวกับการแถลงข่าวใหญ่ของ ดี เอส ไอ วันนี้นะคะ ครับ